แต่บอกเลยว่าคนนี้ปังไม่ไหวจริงนะคะ
สำหรับแม่บุ๋มปนัดดานะคะอย่างที่เราบอกไปตอนต้นค่ะ
แม่บุ๋มนะคะเขาขออินเทรนด์ไปค่ะ
คือเรียกว่าเป็นผู้มาก่อนการอย่างนี้ดีกว่านะคะ
ในเรื่องของการทำหน้าทองค่ะ

แล้วเขาก็บอกว่าขณะที่ทำพิธีเนี่ยลงหน้าทองนะคะ
เป็นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนะคะ
ใช่ค่ะก็คือทำที่วัดป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ
คือแม่บุ๋มโพสต์ไว้นะคะแล้วก็เขียนข้อความ
บอกว่าแม่ทำมานานแล้วจ้าเมื่อปี สองพัน
ที่เชียงใหม่นะคะแฮชแท็กด้วยนะคะผู้มาก่อนการ
บอกว่าถ้าทำเนี่ยก็บอกว่าทำค่ะ
ทำแล้วสบายใจก็ทำไปค่ะไม่ต้องมีดราม่าใดนะคะ
เอ่อถามว่าแม่น่ะหายใจออกไหม

ถามเหมือนกันเพราะมันปิดหน้าปิดตาหมดเลยเนาะ

ก็ขอวีดีโอคอลไปสอบถามแม่บุ๋มนะคะ
เปิดใจถึงเรื่องนี้ค่ะในเรื่องการทำพิธี

แม่บอกว่าทำก่อนโควิดจะระบาดแล้วนะคะนานแล้ว อ่าเพราะว่า ค่ะ
แต่เท่าที่ทราบนะคะตอนนี้เนี่ยพระท่านไม่รับทำแล้วนะคะ
แค่ให้ไปกราบไหว้ขอพร เท่านั้น ไม่ต้องไป หาทำตามนะ
ตอนนี้ท่านไม่ได้ทำแล้วเนาะ คนน่าจะแห่ตามไปกันเยอะเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่ถามว่าทำแล้วปังไหมแม่ก็แบบเออนิดนึงเนาะ

พี่บุ๋มก็มีข่าวให้เราอ่านทุกวัน
ใช่ค่ะเพราะของแบบนี้เนี่ยแม่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานะคะ
ก็คือทำงานนู่นนี่นั่นมันก็จะแบบช่วยส่งเสริมเรา
ว่าลงนะหน้าทองมาแล้วนอนกระดิกเท้าอยู่ที่บ้าน

ใช่แล้วก็ต้องทำมาหากินกันนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของแม่บุ๋มกันหน่อยค่ะ
จริงมันมีมาตั้งนานแล้วนะเรื่องพวกนี้
แต่เพียงแต่ว่าอันนั้นเนี่ยเป็น ยุคที่ไม่มีโซเชียลหนักขนาดนี้
ทำแล้วสบายใจทำเลยแต่ไม่ใช่ไปสะดอกเคราะห์
ต้องเสียเงินเสียทองหรืออะไรอย่างนั้นอันนี้ก็ไม่เห็นด้วย
จากนั้นเนี่ยให้ตั้งใจขยันทำงานตั้งใจทำตัวเป็นคนดี
แล้วมันก็จะมีสิ่งดีเกิดขึ้นอันนี้ต้องเชื่อแม่
นี่พี่เชอรี่คะหนูอยากลองบ้าง
พี่มีแต่ดินสอพองลองไหม

ใช่ค่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมเราไม่ก้าวล่วงความเชื่อใครความเชื่อมันนะจ๊ะ